สนับสนุน

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครั

วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์

เปิดมาไทยรัฐทีวีช่อง๓๒

เนื้อเพลงไม่ต้องร้องดีไม่ต้องร้องเพราะ

ร้องได้ให้ล้านรวมพล

ตกรอบไปแล้วสองท่านคือ

เขาไม่ช้ำแต่กลับชื่น

ตอนนี้มีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้ว สี่หมื่น บาท

ขอต้อนรับป้าลำยองแม่ค้าขายปลา

และเพื่อนจากชมรมสมาคมผู้สูงอายุ

หมื่นบาทแล้วกำลังจะเข้าเพลงที่ห้าเพลงที่ห้านี้

หมื่นบาทฟังอินโทรก่อนนะครับแล้วค่อยตัดสินใจ
แต่ถ้าจะหยุดรับสี่หมื่นเลยนะครับพร้อมนะครับคุณลำยอง
ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่ห้านะครับมูลค่า หกหมื่น บาท

ตอนนี้นะครับฟังอินโทรไปแล้วนะฮะ

บาทนี้คุณลำยองจะเล่นหรือจะหยุดครับ

เพื่อที่จะเลือกรับหกหมื่นบาท

คือคำนวณไว้เลยนะคุณลำยองนี่ไม่มีแบบว่าไม่มีนะ
ตัวช่วยที่อยากได้อยากได้ตัวไหนคะ
ตอนนี้เหลือข้ามเพลงนี้นะฮะเหลือร้องผิดได้หนึ่งคำ
เหลือฟังเพลงโจทย์ได้หนึ่งท่อนเหลือเปลี่ยนเพลงและเหลือโทรหาคนรู้จัก
อันนี้เด็ดก็ข้ามเพลงไปเลย

ของคุณลำยองแผ่นที่สามในเพลง ที่ห้านี้นะครับ

ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ

กระเป๋าแน่นะครับหกหมื่นบาท
เดี๋ยวเปิดอินโทรเพลงที่หกขึ้นมาถ้าฟังแล้วไม่ไหว
เพื่อนบอกว่าพอแล้วพอแล้ว

แต่ถ้าเกิดอยากเสี่ยงอยากจะรับแปดหมื่น

แล้วร้องผิดหกหมื่นนี่เหลือสามหมื่น
แต่ก่อนอื่นมาฟังกันก่อนเลยดีกว่า
มาดูครับอินโทรเพลงที่หก
มูลค่าแปดหมื่นบาทนะครับถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับ

ดีๆ
อยากจะร้องมากเลยเพลงนี้

เพลงที่หกนะครับมูลค่าแปดหมื่นบาทนะครับ

แล้วให้ตอบผมจะเล่นหรือจะหยุดครับ

แต่ถ้าหยุดรับทันทีหกหมื่นบาท
คุณลำยองจะตัดสินใจอย่างไร

หยุดหยุดหยุด
ได้แต่ก็เคารพในการตัดสินใจ
เป็นคนที่เรียกว่าตัดสินใจดีมาก
รอบครอบไม่เสี่ยงถ้ามันไม่ควรจะเสี่ยง
วันนี้คุณลำยองนะครับกลับบ้านไปพร้อมกับเงิน

ไปทำการค้าขายลงทุน

หลุดวงโคจรคนช้ำออกไปแล้ว
คุณแป๊ะคุณฟาคุณโฟและคุณหนูตรีพร้อมนะครับ
เพียงแค่รู้จักชื่อเพลงนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์นะครับ

พ่อหนุ่มนักรักไล่มัน

ตอบมาครับชื่อเพลงเมื่อสักครู่นี้คือเพลงอะไรครับ

ริมฝั่งน้องหานคุณโฟตอบ

ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านกับพวกเราบนเวทีเลยค่ะ

อาชีพของผมก็คือปลูกอ้อยและปลูกมันครับผม

ผลผลิตก็ได้เยอะพอสมควรครับ
ราคาในการขายเริ่มน้อยลงเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้อ้อยก็เหลืออยู่โลละบาทนะครับผมแล้วก็มันก็ประมาณบาทยี่สิบตังค์ถึงบาทห้าสิบตังค์
ผมก็ตั้งใจไว้ว่าจะมาขอแฟนแต่งงานนะครับ ในช่วงออกพรรษานี้นะครับ
พ่อตาผมก็เรียกค่าสินสอดไว้
นห้า แสนห้ากับทองสองบาทนะครับ
ถ้าคิดดีๆก็ต้องขายอ้อย หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลครับ
ถึงจะได้เงินแสนห้าทองสองบาทนี่ก็ยังไม่ได้เลยนะครับ
ครั้งแรกที่ผมไปรายการร้องได้ให้ล้านนะครับ
ผมมีความหวังว่าจะได้เงินมาสู่ขอแฟน
แต่ว่าก็ผมก็ทำพลาดนะครับผม

เพลงที่แบบเราไม่คิดว่าเราจะร้องผิด
แต่เราก็กลับมาร้องผิดเพราะความประมาทของเราเองครับ
วันนี้ผมมีความพร้อมเป็นอย่างยิ่ง ที่จะไปขึ้นเวทีร้องได้ให้ล้าน
ช่วยเป็นกำลังใจให้กับหมอลำสายไหมดาวเหนือ
หมอลำเกษตรกรด้วยนะครับ
อาดีอาดีเด้อนางดื้อเด้อนางดื้อเด้อนางดื้อเด้อเด้อนางดื้อ เธอคือคนที่ฉัน รักมาก อยากสิถาม
น้องเบิ่งคักคัก ได้บ่น้อ คัน
อ้ายตายสิให้นำบ่ยามอ้ายท้อปลอบบอก
คนดี อยากสิถามน้องเบิ่งอีหลี สิให้นำบ่

ร้อง ร้อง ผิดครับ
ไป

แล้วแฟนมาด้วยแล้ววันนี้แฟนมาด้วยไหม มา

เพลงที่ร้องแล้วทำให้กลับบ้านไปอย่างชอกช้ำ

หลังจากนั้นร้องเพลงนี้อีกไหม

มีหกแผ่นป้ายเลือกได้สามแผ่นป้ายตลอด
ทั้งการแข่งขันจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ยังไงก็เป็นกันครับไม่ใช้ครับไม่ใช้ครับไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ครับ แมนแมน ความมั่น
ใจแบบนี้มาเข้าสู่การแข่งขันกันเลยนะครับโฟขอให้โชคดีนะครับมาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลง

เธอคือคนที่ฉัน รักมา
ใจยังบ่อยากจากน้องไปไส
ฮู้บ่น้อคนดี
ชีวิตอ้ายก็ให้น้องได้
ยอมตายแทนน้องได้อีหลี
ถึงน้องสิกลายเป็นของคนอื่น
อ้ายก็สิทนฝืนยืนรอตรงนี้
ถึงเจ็บก็สิทนแม้น้องมองอ้ายบ่ดี

เพื่อรอให้น้องเห็นใจ
คันสิตายก็ตายญ้อนน้องบ่ฮัก
อยากสิถามน้องเบิ่งคักคัก ได้บ่น้อ
คันอ้ายตายสิให้นำบ่
ยามอ้ายท้อปลอบบ่คนดี
อยากสิถามน้องเบิ่งอีหลี
สิให้นำบ่
มื้อใดอ้ายเศร้าหายใจ
น้ำตาสิไหลอยู่บ่
ชีวิตของคนก่อสอง
น้องพ่อสิให้นำบ่ ไงไหนนี่ยกชูมงชูไม้แสดงว่ามั่น

มั่นใจเหรอ เพลงนี้มันอยู่ในใจผมแบบผมจะจำ

ผมว่าผมร้องผิดตรงนั้น โอ้ยขนมเอ้ยกระดูกดำเลยหรือ เธอ ถ้ากระดูกดำแบบ

ป่าเขาคนนี้มาทำเพื่อความรัก

จะมีผู้ชายดีสักกี่คนที่ยอมทำทุ่มเท
เพื่อผู้หญิงที่เขารักมันเท่มากจริง

ฝันของเขาจะสำเร็จหรือไม่นะครับเพลงที่
หนึ่งนะครับมูลค่าห้าพันบาทนะครับ
คุณโฟร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่
หนึ่ง มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ โฟร์
ร้อง